กรมราชธรรมได้จัดโครงการฝึกอบรมเครือข่ายป้องกันและต่อต้านการทุจริต

โดยให้ผู้บริหารงานรัชธรรมทั่วประเทศมาร่วมกันประกาศ
เจตจำนงเพื่อสร้างความสุจริต
ติดตามจากรายงานของคุณพัชรวรินพัชรประพานันท์ครับ

ในโครงการเครือข่ายการป้องกันและต่อต้านการทุจริตประพฤติมิชอบของกรมราชทัณฑ์ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จากผู้บริหารงานราชทัณฑ์ทั่วประเทศและคณะราชการในสังกัดกรมราชทัณฑ์ที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นอย่างพร้อมเพรียงนำโดยพันตำรวจเอกนรัตน์ เสวตนันท์อธิบดีกรมราชทัณฑ์ การประกาศเจตจำนงด้านคุณธรรมและความโปร่งใสในการบริหารงาน
บายรัฐบาลข้อ สิบ เรื่องการส่งเสริมการบริหารราชการแผ่นดินที่มีธรรมาภิบาล และการป้องกันปราบปรามการทุจริต และประพฤติมิชอบในภาครัฐ และยุทธศาสตร์ชาติว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามทุจริตระยะที่ สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในครั้งนี้ เพื่อมุ่งมั่นที่จะบริหารงานให้สำเร็จตามพันธกิจของกรมราชทัณฑ์อย่างมีธรรมาภิบาล เช่น ปฏิบัติหน้าที่ภายใต้กฎหมาย หลักสิทธิม
นุษยชน และความเสมอภาค มุ่งมั่นการคืนคนดีสู่สังคม ยึดถือความถูกต้องเป็นธรรม ซื่อสัตย์สุจริต ไม่เรียกไม่รับทรัพย์สิน ไม่แสวงหาผลประโยชน์ในการปฏิบัติหน้าที่ เสียสละอดทนและมีระเบียบวินัย
พันธุ์ตำรวจเอกนรัฐเสวตนันอธิบดีกรมราชธรรมเปิดเผยว่า
กรมราชทัณฑ์มีเรือนจำ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม แห่งทั่วประเทศ และมีผู้ต้องขังในความดูแลกว่า สามแสนสองหมื่น คน
ที่ผ่านมามีหลายกรณีที่สังคมแคลงใจ เช่น การเรียกรับผลประโยชน์ของเจ้าหน้าที่ ยาเสพติด หรือเรื่องโทรศัพท์มือถือ
ในการออกมาแสดงเจตจำนงสุจริตร่วมกันในครั้งนี้จะแสดงให้สังคมเห็นว่าเราได้ยุติสิ่งต่างๆเหล่านี้แล้ว
และมีนโยบายชัดเจนในการที่จะนำพาองค์กรไปสู่ความสุจริตตามนโยบายของรัฐบาล
ผมเชื่อว่าเราจะพัฒนาภาพลักษณ์ของเจ้าพนักงานราชทัณฑ์ก็ดีของกรมราชทัณฑ์ในภาพรวมก็ดีเนี่ย
ให้เป็นหน่วยงานนะครับที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีแล้วก็เป็นกำลังสำคัญของรัฐบาล
ของฝ่ายเจ้าหน้าที่บ้านเมืองในการที่จะแก้ไขฟื้นฟูผู้กระทำความผิด
ให้กลับมาเป็นคนดีของสังคมอีกครั้งหนึ่ง ด้านในกฤษกระแสทิพย์
ผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครหนึ่งในผู้ร่วมประกาศเจตจำนงกล่าวว่า
การป้องกันและปราบปรามการทุจริตในหน่วยงานราชการเป็นเรื่องที่ทุกหน่วยงานต้องร่วมมือกันอย่างเต็มที่เพื่อหลีกเลี่ยงการประพฤติมิชอบ ครับสำหรับเรื่องการป้องกันการปราบปรามการทุจริตในหน่วยงานราชการเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องที่ ทุกหน่วยงานนะครับต้องร่วมมือร่วมใจกันทำอย่างเต็มที่
สำหรับในส่วนของทางเรือนจำเนี่ย เนื่องจากงานเรือนจำเนี่ยมีผลกระทบ ต่อชีวิตความเป็นอยู่ของผู้ที่อยู่ในการควบคุมของเรา เพราะฉะนั้นมาตรการที่จะต้องนำมาใช้เพื่อหลีกเลี่ยง
ไม่ให้เกิดการใช้ดุลพินิจโดยไม่ชอบเนี่ยนะครับ ก็ต้องมีการวางมาตรฐานในการทำงานที่ดีนะครับ
กรมราชธรรมพร้อมต่อต้านทุจริตร่วมกันสร้างคนดีให้กับสังคม
หากพบเจ้าหน้าที่ของรัฐทุจริตหรือเรียกรับผลประโยชน์
สามารถแจ้งได้ที่ศูนย์ต่อต้านการทุจริตคอรัปชันหรือตู้รับเรื่องร้องเรียน
ที่ติดตั้งณเรือนจำและทันทสถานทั่วประเทศ ชนะสมบูรณ์ถ่ายภาพ
พัชรวรินทร์ พัชรประภานันท์ ข่าวแถวรัฐทีวี รายงาน